มีรถส่งของคันหนึ่งเขาขับไปแถวประจวบคิริขันตอนกลางคืนนะฮะ
แล้วมีรถเก๋งสีดำเหมือนกับไม่พอใจที่แซงไม่ได้หรือยังไงเนี่ยฮะ
คือคุณไม่พอใจเพื่อนร่วมทางเนี่ยแต่คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
ชักปืนขึ้นมายิงใส่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
โห นี่ฮะ รัวเลยนะ นี่ ใช่ค่ะ เก้านัด โอ้โห
ยังโชคดีนะฮะกระสุนนี่ไม่โดนใครนะครับ
แต่เป็นเราเจออย่างนี้ก็โหใจอยู่ตาตุ่มอะ ใช่ค่ะ
ไปต่อไม่ถูกเลยค่ะ นี่เพจอยากดังเดี๋ยว
บอกว่ารถเก๋งสีดำขับแซงมาทางด้านซ้ายเนี่ยแล้วยื่นมือออกมา
รัวยิงใส่เก้านัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วเก๋งคันนี้ก็เร่งเครื่องขับหลบหนีไป คือทางเพจเนี่ย
บอกว่ายิงปืนใส่รถรัวเลยกลางจังพฤติกรรมน่ากลัว
ถ้าคนอื่นโดนลูกหลงจะทำยังไงเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ฝากจัดการด้วยอันตรายจริง
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ค่ายพระมงกุฎประจวบคิริขัน
เป็นถนนแถวนั้นเส้นทางแถวนั้น
แล้วคันนี้อีกแล้วเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วก็ยิงปืนขู่รถรัวมาแล้ว
เห็นเหมือนกันว่าไปแจ้งความแล้วก็เรื่องก็เงียบไปเขาบอกเป็นคันเดิม
เคยก่อเหตุมาแล้วแต่แจ้งความแล้วเรื่องมันเงียบไม่รู้ใช่คันเดียวกันหรือเปล่านะฮะ
มีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะมีการยิงกันนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจใช้ปัดไม่ออกเลยนะ อุ้ยเอา เอาจอดดิจอดดิ

นี่ต้นเรื่อง เหมือนกับข้างหน้าเลนซ้ายมีรถบรรทุกเก๋งสีดำพยายามจะเบียดเข้าขวา ค่ะ
แต่รถส่งของคันนี้ เขาก็บีบแตร

เอาเป็นว่าระหว่างทางที่ขับไปต่อเนี่ย
ก็คือคลิปที่เก๋งสีดำขับตามมาแซงซ้าย
ปาดขึ้นมาแล้วก็เปิดกระจกชักปืนออกมายิง

เหตุการณ์นี้นะครับเราได้คุยกับทางเจ้าของคลิปชื่อคุณพีรเดชมากโฉมนะครับ
เขามีอาชีพขับรถส่งผลไม้
บอกว่าคลิปนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนสิบแปดธันวาคมประมาณสามทุ่ม
คุณพิรเดชขับรถเส้นทางอำเภอห้วยยางก็เป็นเส้นที่ขับประจำอยู่แล้ว
มากับเพื่อนซึ่งขับรถตู้ทึบตามกันมาสองคัน
ก่อนเกิดเหตุเขาขับเลนขวาตามรถสิบล้อนะ
ขับตามรถใหญ่ก็จะเว้นระยะเอาไว้เพื่อเบรกมันก็จะมีช่องว่างอยู่
แต่รถเก๋งสีดำเนี่ยตามคลิปเลยพยายามจะแทรกเข้ามา
คุณพิรเดชบอกว่าเขาไม่สามารถเบรกกระทันหันให้แทรกเข้ามาได้จริง
เพราะว่ารถเขาเนี่ยบรรทุกของหนักนะเบรกกระทันหันเนี่ยมีโอกาสแบบเวียงเสียหลักอะไรพวกนี้
ก็เลยบีบแตรไป จากนั้นก็พยายามเข้าซ้าย
แต่ทางมันเปลี่ยวอะพยายามจะจอดซ้ายจะจอดอยู่แถวนั้นก็จอดไม่ไหว
ทางมันเปลี่ยวเหลือเกินก็ขับต่อ แต่รถเก๋งคันนี้ขับตามไล่มาบีบแตรชูนิ้วกลาง
ก่อนจะยิงใส่หลายนัดเขาก็พยายามขับตามแล้วจะไปดูหมายเลขทะเบียน
แต่มันเป็นยังไงฟังต่อเลยนะฮะ ผมขับ
ขับรถมาเลนขวาปกติครับก็ขับตามตูดรถ สิบล้อครับก็เพื่อที่จะแซงรถสิบล้ออีก อีกคันอยู่เลนซ้ายครับพี่ ครับผมก็ขับตามตูดกันไปเรื่อยๆครับ ครับ
ว่า เอ่อที่จะเข้าได้ครับ พอเขาจะจะแทรกเข้ามาจะเบียดเข้ามาผมก็เลยบีบแตรบีบแตรเตือนเขาครับ แล้วพอบีบแตร
เขาเขาเกิดอาการไม่ไม่พอใจครับไม่พอใจก็ได้เปิดกระจกแล้วก็ให้ชูนิ้วกลางให้ผมครับ
พอแซงซ้ายผมมาเสร็จปั๊บเขาก็ควักปืนมายิงผมเลยครับ คือไม่โดนคนขับ
ไม่ได้เข้ากระจกหน้าอะไรพวกนี้นะครับแต่คุณวิรเดชบอกว่ารถเขาเนี่ย
ความเสียหายคือกระสุนเนี่ยมันเข้ากันชนหน้าสามนัดนะฮะ เข้าล้อ
แม็กซ์นัดหนึ่งเข้าประตูอีกสองนัดนะครับ นี่ฮะเชื่อว่าคนยิงเนี่ย จงใจ
ยิงเพื่อให้โดนยางรถหรือยังไร กะให้เขาเสียหลักเลยเหรอ คือกะไม่ยิง อืม ค่ะ
ใส่คนขับกะเอาถึงตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารถเสียหลักโดนลงโดนล้อเกิด
ยางระเบิดขึ้นมานี่ก็ยุ่งเหมือนกัน นี่ฮะ ใช่ไหมคือไม่ได้ จริงน่ากลัวมากนะคะ
ว่ายิงขึ้นฟ้าหรือว่ายิงไปลอยไปเพื่อขู่ นี่ อีกนิดเดียวจะเข้ายางละ
ยิงเข้าเนี่ยเข้าตัวรถเลยนะฮะ หรือตั้งใจจะยิงที่คนขับนี่แหละแต่
จังหวะขับไปยิงไปหรือยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าตอนนี้ไปแจ้ง
ความไปที่สพห้วยยางนะครับเจ้าหน้าที่นัดไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
วันพุธที่จะถึงนี้ แล้วเดี๋ยวจะไล่ตามรถคันนี้ต่อไป ค่ะ
เก๋งสีดำคันนี้ คือถ้าเป็นไปตามที่เขาบอกจริงว่าคันนี้ อืม
เคยก่อเหตุมาแล้วยิงรัวบนท้องถนนแบบนี้มาแล้วเนี่ยแล้วนี่
ก่อเหตุอีกเนี่ยก็แสดงว่าไม่ถูกจับสักทีก็เลย เคยตัว นั่นน่ะสินะคะ
อย่างนั้นก็ต้องจับให้ได้แล้วก็ต้องดำเนินคดีนะคะ